นี่ก็ขนยาบ้าเหมือนกันแบบที่โปรยเอาไว้
เหตุเกิดที่จังหวัดแพร่คาด่านตรวจเลยนะครับ
ผู้ชายคนนี้รับจ้างขนยาบ้ากว่าสี่หมื่นเมตร
ปรากฏว่าพอถึงด่านนะโอ้ยจะหนีเอาตัวรอดให้ได้อะ
นี่แหละครับเหตุชุลมุนเกิดขึ้นที่ด่านครับ
ตอนที่ชุดปฏิบัติการประจำด่านตรวจห้วยไร่
อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ขนยาเสพติดนะครับ
รถแท็กซี่สีเหลืองน้ำเงินคันนี้
พอเข้าด่านปั๊บคนขับก็ลงจากรถใช่ไหม
จากนั้นผู้โดยสารที่เป็นผู้ชายก็ลง
แต่เขาเดินเข้ามาตรงที่นั่งคนขับ
แล้วก็ขึ้นไปแล้วพยายามจะ ปิดประตู
คนขับแท็กซี่ซึ่งผมว่าเขาเห็นท่าไม่ดี

จนเกิดการชุลมุนและเจ้าหน้าที่ก็จับตัวได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
จับกลุ่มก็คือนายอิสระหรือว่าต้ออายุ
เขาเป็นชาวปัตตานีนะมีของกลางยาบ้าประมาณสี่หมื่นเมตรครับ

ซึ่งก่อนจับกลุ่มนะครับเจ้าหน้าที่ก็ดั้ง
ขอไปฮะตั้งด่านตรวจคัดกรอง
พบรถแท็กซี่คันดังกล่าวทะเบียนจังหวัดพิสุนุโลกฮะ
ขับมามีผู้โดยสารนั่งขอตรวจค้นหน่อยครับ
พบนายอิสระนั่งโดยสารมาในรถ
ขณะขอตรวจค้นในอิสระพยายามจะหนีฮะ
จึงจับกลุ่มตัวไว้ได้แล้วก็ตรวจสอบสัมภาระ
เจอกระเป๋าเป้สีดำแบบสะพายหลังนะ

เขาเนี่ยรับจ้างลำเลียงยาบ้าจากภาคเหนือจะเข้ากรุงเทพมหานคร
โดยรับยาบ้าที่สาราพักแยกดอยติจังหวัดลำพูนนะ

ตำรวจแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษครอบครอง
เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับ
มีไว้เพื่อจำหน่ายแล้วก็เสพยาเสพติด
จากนั้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพห้วยไร่ดำเนินคดี
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลนะครับจากแยกดอยติเนี่ยดูสิ
ที่ไหนเอามาส่งจะจับตัวให้ได้เพิ่มเติมครับ ค่ะ